หรับคนนี้ที่มาสายวิ่งเพื่อการกุศลนะคะ
วันก่อนค่ะก็มีดารานักแสดงมากมายเลยนะ
มาร่วมนำทีมประชาสัมพันธ์ค่ะก็มีจิ๊บปกชัด
ปายสีตางรอนพัฒนพลค่ะ
โบ๊ทธารามากับโครงการแชร์ฟอร์ชิลนั่นเองนะคะ
แชร์ฟอร์ชายนั่นเองค่ะเดินวิ่งปั่นเพื่อฝันน้อง
ครั้งที่หนึ่งโดยมีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็รองประธานมูลนิธิคุณพุ่มร่วมแถลง
เชิญชวนคนมาสมัครแล้วก็วิ่งในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะคะ
สตาร์ทเนี่ยก็นี่เลยนะคะที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
คุณผู้ชมงานนี้นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนิดนึงเนาะ
อยากเชิญชวนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากจะมาร่วมกุศลกับเรานะคะ
ก็มาร่วมสมัครแข่งเดินแข่งวิ่งกับเราได้นะคะ
นอกจากได้ความสนุกแล้วยังได้บุญกลับไปด้วย
ไหนก็ไหนแล้วนะคะเจอนุ่มรอนค่ะ
ก็เลยขอเมาส์ข่าวเตรียมลาวงการไปเอาดีทางด้านเป็นครูสอนโยคะ

ไม่รู้ไปโฟกัสอะไรเนี่ยคิดไม่ออกเลยนะไม่รู้เขินหรือเปล่าเดี๋ยวฟังเลยค่ะ
And Me อนาคตถ้าได้ดิบได้ดีนี่ bye bye เลยไหมคะวงการบันเทิง ยังจ้างได้ โอ้โห ยังยังอยู่นะครับทุกคน ยังจ้างได้

เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ค่ะหลายคนหลุดโฟกัสไปอะค่ะ
เราชินกับการที่บางทีแบบใส่กางเกงขาสั้นถอ
ถอดเสื้อฝึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราก็
ถ่ายแบบลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า
มันเป็นยังไงเป็นบรรยากาศมากกว่าประมาณนั้น